สำเร็จของทีมฟุตซอลไทยกันบ้างนะครับแข่งในช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา
นะครับสำหรับทีมฟุตซอลไทย นัดชิงที่เวียดนามครับ

ในซีเกมที่มาเลเซีย
ล่าสุดเมื่อสองปีก่อนนะครับ

จังหวะของทีมไทยเล่นลูกเตะมุมกฤษดา

ลูกที่เจ็ดของเจ้าเบ็ดในรายการนี้

ครบหกครั้งเสียจุดโทษจุดที่สอง

ในช่วงครึ่งหลังได้อีกสามประตูครับทีมไทย

ปั๊มบอลจังหวะนี้แล้วก็มีกฤษฎาวงแก้วด้วยครับ

จบเกมครับไทยยอดเยี่ยมมาก
ถล่มเอาชนะอินโดนีเซียไป ห้าศูนย์ ครับ

คือไปแข่งทุกครั้งเนี่ยได้หมดนะครับ

รางวัลดาวสันโวที่เจ็ดประตูครับ

ก็เตรียมมอบเงินอัดฉีดให้สองล้าน
แสนบาทสำหรับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้

วันนี้ในเวลาสามทุ่มสามสิบห้าครับ

ลุยชิงแชมป์เอเชียรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสิบมีนาคมปีหน้า
แข่งที่เติร์กเบนิสถานก็คือไทย

ซึ่งจะคัดเอาห้าทีมไปฟุตซอลโลกที่ลิโทเนีย